คุณผู้ชมคะเปิดแฟ้มคดีดังคืนนี้นะคะ
จะย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีที่แล้ว
เหตุการณ์นี้เป็นข่าวใหญ่มากครับคนร้ายบุกเดี่ยวชิงทองกลางเมืองลบบุรี
คนร้ายใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึงสองนาทียิงประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตสามคน
สารมีคำพิพากษาแล้วนะคะคดีผอ.ก๊อฟค่ะ
ติดตามได้เปิดแฟ้มคดีดังค่ะ

บุกเดี่ยวถือปืนติดลำกล้องเก็บเสียง
จี้ชิงทองในห้างดังกลางเมืองลบบุรี

ในจำนวนนี้เป็นเด็กชายวัยสองขวบ
ที่เดินจูงมือแม่ซื้อของในห้าง

ก่อนกวาดทองรูปภัณฑ์หนัก ยี่สิบแปด บาท
คนร้ายใช้เวลาในการก่อเหตุไม่ถึงสองนาที
หลังก่อเหตุคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ตามถนนเลี่ยงเมืองไปทางโพเก้าต้น
จุดนั้นสามารถออกไปจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทอง
หรือกลับเข้าเมืองลบบุรีได้เช่นกัน

ระดมมือปราบฝีมือดีเข้ามาทำคดี
กล้องวงจรปิดนับร้อยตัวทั้งในห้างและนอกห้าง
ไม่เล็ดลอดสายตาตำรวจไปได้
เพื่อหารักษณะเฉพาะของคนร้าย
พบคนร้ายใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม
เดินขากระเพลกบางช่วงลงน้ำหนักไม่ได้
อาวุธปืนที่ใช้พบเป็นปืนสีแซดราคาสูง
ติดลำกล้องลดเสียงทำให้เจ้าหน้าที่เชื่อว่า
คนร้ายมีความเชี่ยวชาญด้านการใช้อาวุธปืน
นำไปสู่การตรวจสอบปืนที่ลงทะเบียน
ไว้ในจังหวัดลบบุรีกว่า สามร้อย กระบอก
พร้อมปูพรมตรวจค้น สิบสี่ จุด
ที่คาดว่าเชื่อมโยงกับคนร้าย
และปล่อยข่าวลวงว่าคนร้ายหลบหนีไปชายแดน
เพื่อให้คนร้ายไม่ระวังตัว
วันที่ตำรวจใช้เวลาในการแกะรอยไล่ล่าคนร้าย

สะกดรอยตามประสิทธิชัยเขาแก้วหรือกอล์ฟ
ผอโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี

เมื่อสบโอกาสจึงแสดงตัวจับกลุ่ม
ตรวจค้นภายในรถไม่พบอาวุธปืน

ขณะเดียวกับที่ใช้ก่อเหตุอยู่ภายในรถหลายนัด
เจ้าตัวรับสารภาพหลังถูกสอบสวนไม่นาน

กระทั่งพบสร้อยคอทองคำของกลางทั้งหมด
ซุกซ่อนอยู่ที่หลังคาโรงรถ
ขณะที่พยานหลักฐานที่ตำรวจพบ
มุ่งเป้าไปที่พอก๊อฟทั้งสิ้น
ทั้งปืนซีแซดเป็นของพ่อของพอก๊อฟที่เป็นตำรวจนอกราชการ
รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุเป็นของพ่อตา
ส่วนกล้องเก็บเสียงที่ติดกระบอกปืน

ก่อนได้ข้อมูลว่ามีชิ้นหนึ่ง
ส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดลบบุรี
นอกจากนี้เมื่อตรวจสอบที่สนามยิงปืน
ในพื้นที่ลบบุรีและใกล้เคียง

กับหัวกระสุนที่ใช้ก่อเหตุ
จนรู้ว่าผู้ลงมือเป็นใคร

ทำให้เขาเดินขากระเพลกมาตลอด
รวมทั้งรองเท้าที่ใส่ก่อเหตุเขาเคยโพสต์ภาพขณะใส่รองเท้าคู่นี้ลงในเฟซบุ๊ก
ไม่เพียงเท่านั้นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่สำคัญคือ
ดเหงื่อของคนร้ายบนตู้กระจกร้านทองและประตูอัตโนมัติที่เขาใช้ตัวกระแทก
จึงเป็นหลักฐานที่มัดตัวคนร้ายชนิดดิ้นไม่หลุด
พอก๊อฟสารภาพลงมือคนเดียวเหตุอยากตายจากความเครียดเรื่องหนี้สินและครอบครัวเก่าที่เลิกราไป
อีกทั้งอยากตายแบบมีสตอรี่ถูกตำรวจวิสามัน
ในการพิจารณาคดีผอ.ก๊อฟขอให้ลงโทษสถานเบาหลังก่อเหตุเกิดความสำนึกยอมให้จับกุมประกอบกับมีคุณความดีมาก่อน
ศาลเห็นว่าจำเลยไม่ได้มอบตัวหลักฐานของโจทก์นำสืบจนทราบและคำให้การไม่มีประโยชน์
จึงไม่มีเหตุให้พิจารณาบรรเทาโทษและคำรับสารภาพเป็นการจำนวนต่อหลักฐาน
การกระทำของจำเลยเป็นภัยร้ายแรงคุกคามต่อสังคมคำขอของจำเลยฟังไม่ขึ้น
คดีนี้ศาลพิพากษาประหารชีวิต เปิดแฟ้มคดี ดังติดตามได้ที่ ค่ะ